ถึงวินาทีในการที่เอาชีวิตรอดด้วยนะ
บางคนบอกว่าช่วงอบพยพไปยังที่ปลอดภัยเนี่ย

มีแต่ศพเกลื่อนพื้นที่เลย
ให้คุณผู้ชมดูทั้งคลิปทั้งภาพกันสักหน่อยฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยสลดใจมากนะฮะ

ใช่นะครับแรงงานไทยท่านหนึ่งนะครับ
บอกว่าโอ้โหคนตายเต็มถนนเต็มพื้นที่ไปหมดนะฮะ
ชีวิตเรารอดมาได้ปฏิหารเหมือนกันดูสิ

ใช่นะครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่แรงงานไทยของเรานะฮะ
ก็คือคุณคณะภูมิรือชานะครับ

หลังจากที่เขาเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อเช้าวันนี้นะครับ
คลิปนี้คุณคณะภูมิเล่าให้ฟัง
บอกว่าบันทึกไว้ในขณะอพยพออกจากพื้นที่คิปบุตรนะฮะ

หรือว่านิคมการเกษตรในอิสราเอล

ห่างจากพื้นที่ฉนวนกาซ่าประมาณ สาม กิโลเมตรนะฮะ

ผมไปทำงานได้สองเดือนเท่านั้นเองนะครับ

พี่ที่พูดกับนักข่าวเมื่อเช้านี้

เกลือนเต็มถนนไปหมดเลยนะครับ

ผมหลบอยู่ในห้องหลบภัยหนึ่งวัน
มีกลุ่มฮามาสพยายามบุกเข้ามานะคุณนะ
เพราะดีเป็นช่วงจังหวะเดียวกันที่ทหารอิสราเอล

ไล่ยิงกลับคนไทยที่หลบอยู่ด้วยกันสิบสี่คน
จึงรอดตายอย่างหวุดหวิดนะครับ
เขาก็ยิงเข้ามายิงเข้ามาแต่มันค่อนข้างที่จะหนานะครับ
ก็ใช้เวลาทำลายยาก
แล้วก็ช่วงนั้นนะครับรู้สึกว่าจะมีทหารอิสราเอลเข้ามาช่วย ทหารอิสราเอลที่เข้ามาช่วยผมก็น่าจะเป็นน่าจะเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะ

คุณผู้ชมฮะส่วนอีกคลิปเหตุการณ์หนึ่ง
เป็นคลิปของคุณวุฒิพงศ์จันนบรงค์นะฮะ
หนึ่งในแรงงานไทยในอิสราเอล
ที่เดินทางมาถึงเมื่อเช้าเหมือนกันนะครับ
ส่งมาให้ใครส่งมาให้แม่แล้วก็ให้น้าดู
ขณะที่เกิดเหตุกลุ่มฮามาสบุกโจมตี
เนี่ยคลิปนี้คุณเป็นที่คลิปที่เขาวิ่งหนี

นำมาเปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
พร้อมกับเล่าว่าลูกชายไปทำงานที่สวนมะเขือเทศ
ทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลได้สองวัน

พังประตูเข้ามาในแคมป์คนงานที่ลูกชายทำงานอยู่
ซึ่งลูกชายกับเพื่อนประมาณสิบคนเนี่ย

จากนั้นมีทหารอิสราเอลมาให้การช่วยเหลือ
ทำให้ลูกชายและเพื่อนรอดอย่างปลอดภัย
แล้วก็สามารถติดต่อกลับมาทางแม่กับน้า
บอกว่าปลอดภัยแล้วและอยากจะกลับประเทศ

แม่เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนเห็นข่าววันเกิดเหตุ
โจมตีร้อนใจไม่สามารถที่จะติดต่อลูกได้
มาติดต่อลูกได้ภายหลังช่วงที่ลูกชายปลอดภัยแล้ว
ส่วนตัวย่าบอกว่าดีใจที่ลูกชายกลับมา
และไม่อยากให้ไปทำงานที่เดิมอีก
คุณผู้ชมบางคนถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตออกมายังไงรู้ไหมฮะ
คือตอนเกิดเหตุไม่สามารถหลบไปที่ไหนได้
นอกจากห้องพักห้องพักมีเตียงมีผ้าห่ม
เอาผ้าห่มคลุมตัวอยู่แบบนั้นเป็นวันและต้องอยู่นิ่ง
แล้วก็มีกลุ่มติดอาวุธเปิดประตูเข้ามา
เขานะคลุมผ้าห่มอยู่และภาวนาในใจบอกว่าโอ้โห
อย่าให้เขารู้อย่าให้เขาเห็นว่าเรายังมีชีวิตอยู่

สุดท้ายนะคุณนะเขารอดปลอดภัย
ก็เลยถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตที่เสี่ยงภัย
มาให้คนไทยได้รู้นะฮะ